เรื่องของการส่งพัสดุนะครับ
เพราะว่าเจ้าของก็อุตส่าห์แพ็คอย่างดีเลยนะ
ในการที่จะให้บริษัทเขาส่งไปให้ลูกค้าปลายทาง
ปรากฏว่าพอไปถึงปลายทางมันออกมาเป็นสภาพเละเทะแบบนี้
อย่างนี้แหละเนอะ ใช่ใช่
เพราะว่ามันจะมีขาอยู่ตรงนี้ไงปกติมอเตอร์จะ

ติดอยู่ตรงนี้ค่ะมันจะมันจะแฝงอยู่ตรงนี้มันจะแน่น
ตรงนี้มันหลุดลงมาขาตรงนี้ อันนี้คือคือมันหักลงมา
จะมาเชื่อมกับตัวนี้ขาตัวนี้ก็คด หักหักลงมาเลยเนาะเนี่ย
มันหักลงมาแต่ว่ามันมันไม่ลงพื้น
นี่ฮะพอถึงปลายทางสภาพเป็นแบบนี้
เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าตอนเจ้าของเนี่ยเขาฝากบริษัทส่งพัสดุเนี่ย
เขาห่อแพ็คเรียบร้อยอย่างไร
แล้วพออาฟเตอร์เนี่ยมันเป็นยังไงคุณดูสิเห็นไหม
ก่อนส่งลักษณะเขาห่อเรียบร้อยนะ
เก็บตัวเครื่องทุกอย่างส่วนข้างล่างมันเป็นขาเหล็กอยู่แล้ว

พอหลังส่งเละเทะแบบนี้

จริงคือเครื่องจักรเย็บผ้านะคุณนะ
เครื่องจักรเย็บผ้าแล้วก็ตอนมาส่งเนี่ย
ปรากฏว่าอุปกรณ์แตกหักมอเตอร์จักรเนี่ย
หักหลุดออกมาจากฐานยึดจนใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ

จากต้นทางที่จังหวัดเลยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
บอกว่าโอ้โหเขาแพ็คมาอย่างดีนะครับ

เย็บผ้าถูกส่งมาถึงที่จังหวัดระยอง

พบว่าได้รับความเสียหายหนักจนใช้งานไม่ได้

ปฏิเสธบอกว่าลูกค้าแพ็คมาไม่ดี

ต้นทางบอกแพ็คมาดีส่งภาพมาให้ดูเลย

ของพังเสียหายไม่รับผิดชอบแบบนี้อีกนะครับ
แล้วก็ยังมีจักรเย็บผ้าอีกหนึ่งตัวนะคุณ

ยังค้างส่งอยู่ที่บริษัทดังกล่าวด้วย

พังเสียหายยับเยินพอกัน
ตอนนี้ทำใจไม่ได้ต้องหาวิธีในการซ่อมจักรเองคุณ
และชาตินี้ไม่ขอกลับไปใช้บริการขนส่งของบริษัทนี้เลยนะฮะ มันเกิดความเสียหายขึ้นนะคะเขาก็โทรมาแจ้ง
เราว่ามันเกิดความเสียหายนะแต่บริษัทเขาอะค่ะจะไม่รับเคลมเนื่องจากว่าบริษัทของเราอะค่ะแพ็คมาไม่ดีแล้วก็ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขการเคลม อ้าวแล้วแพ็คมาไม่ดีแล้วเขารับส่งทำไมล่ะครับ เขาไม่ได้แจ้งเราเลยค่ะตั้งแต่
กเพราะ ยืนยัน ใช่ค่ะ ยืนยันแล้วก็มั่นใจค่ะว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้แจ้งเรา เพราะถ้าเขาแจ้งเราไม่ส่งแน่ๆค่ะ พี่ของมันมีมูลค่า
ใช่ค่ะพี่แล้วค่าส่งเราจ่ายไปค่อนข้างที่จะเยอะ
แล้วเราได้รับการบริการแบบนี้ค่ะ
เรามีติดต่อไปที่ ไลน์แอดที่เป็นส่วนกลาง
ก็ส่งรูปตามเรื่องเขาก็แจ้งเรามาเหมือนเดิม

การที่จะชดใช้หรือว่าเรียกค่าเสียหายกันต่อนะฮะ
แต่ว่าคนที่เป็นผู้เสียหายบอก

เพราะทางนั้นปัดความรับผิดชอบอย่างเดียวเลยนะครับ
ก็เลยอยากจะฝากเตือนคนที่กำลังจะส่งสินค้า
ที่มีความเสี่ยงของอาจจะแตกพังเสียหาย

ควรเลือกบริษัทขนส่งพัสดุที่ไว้ใจได้

ของพังเสียหายแล้วก็ต้องมาเสียใจทีหลังแบบเธอนะครับ